รองหัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ยบอกว่า

ต่อลองตำแหน่งรัฐมนตรีกันไม่จริง
คุยกันตลอดเจรจากันอยู่ตลอด

คือหลังจากทราบว่าพักรวมไทยสร้างชาติ

ถ้าเขาไม่ได้ไม่เลื่อนเวลานะ

ยอมรับว่ามีการพูดคุยกับทุกพักแหละ
ที่มีความเห็นร่วมกันในแนวทางการจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนประเด็นที่มีข่าวว่าแก่นำพักรวมไทยสร้างชาติต้องการความชัดเจน
ก็มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการ
นายภูมิธรรมบอกว่าไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ที่มีอำนาจตรงในการพูดคุย
เพราะในการคุยทุกครั้งก็ต้องเอารายละเอียดไปแจ้งไปสื่อสารให้สมาชิกพักทราบ

นายภูมิธรรมย้ำว่ามีการพูดคุยกับแก่นำทุกพรรค
ดังนั้นเมื่อมีข่าวว่าพักที่ร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาล
มีการต่อลองเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีก็เลยไม่เป็นกังวล
แล้ววันจันนี้น่าจะชัดเจนมากขึ้น
ส่วนเรื่องของคุณสมบัติของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายก
เชื่อว่าไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่ได้มีแผนสำรองอะไรด้วยครับ
ถ้าบอกว่ารวมไทยสร้างชาติจะแถลงก็คงเป็นเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติ
เราก็ต้องเคารพนะครับแล้วก็ต้องฟังเขาดูว่าเป็นไง

กระบวนการในการคุยกันต่างๆมันมันไปได้เรื่อย
แล้วมันก็จบไปแล้วบ้าง
แล้วก็ทุกอย่างบางทีก็มีเรื่องในรายละเอียดที่ต้องเคลียร์กันก็เท่านั้นเองนะครับ
ก็ ผมไม่คิดว่ามีปัญหาอะไร
เป็นภาพไหนไม่ทราบแต่ว่าทุกคนเขาก็จะต้องยืนยันสิ่งที่เขาคิด
ผมเชื่อว่าวันที่ ยี่สิบสอง ที่เป็นวันโหวตเนี่ย
ทุกพรรคต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจน

ก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่มันข้ามขั้นตอน
ผมว่าก็ต้องว่าไปตามขั้นตอนก็ยังเชื่อมั่นว่าคุณเศรษฐาก็

คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือท่าทีล่าสุดจากคุณภูมิธรรม
ที่เพิ่งให้สัมภาษณ์สดร้อนเลยนะ

ซึ่งเดี๋ยวต้องจับตาดูว่าเขาจะแถลงเรื่องอะไร
แล้วขณะที่สังคมกำลังจับตาเรื่องการแบ่งเก้าอี้
รัฐมนตรีของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย
คือความเคลื่อนไหวที่พักเพื่อไทยวันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
วันนี้คุณเศรษฐามานะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีให้สัมภาษณ์อะไร

ที่ประกาศความมั่นใจในการจัดตั้งรัฐบาล

วันนี้คณะทำงานด้านเศรษฐกิจก็เข้ามาเตรียมความพร้อมด้านนโยบาย
ที่จะต้องแถลงต่อรัฐสภาเมื่อได้เป็นรัฐบาลนะคะ
และนี่คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
ก็มาถึงที่ทำการพรรคเพื่อไทยตอนใกล้ๆ สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบ ฮะ

แล้วก็ขับรถขึ้นไปที่ชั้นเจ็ด
เพื่อไปต้อนรับนายเปาโลดิโอนิซี่นะคะ
เอกอัครราชทูตอิตาลีประจำประเทศไทย
ซึ่งวันนี้มาพบเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวทางการทำงานด้านเศรษฐกิจ
แล้วก็แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาที่จะได้เสนอชื่อต่อรัฐสภา
เพื่อลงมติเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ
คือมีกระแสข่าววันนี้นะคะว่าคณะเจรจาของพรรคเพื่อไทย
จะคุยกับตัวแทนของรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้มีมีประเด็นนี้ทั้งวันนะคะแล้วก็คุยคุยกับรวมไทยสร้างชาติ
แนวทางการร่วมรัฐบาลผู้สื่อข่าวอย่างที่บอกล่ะค่ะ
ตรวจสอบไปที่คุณภูมิธรรมก็ได้รับการปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก็ไม่ได้มีการกำหนดว่าจะคุยกับพักการเมืองไหน
ก็ยังไม่รู้ด้วยว่าที่มาของกระแสข่าวนี้เป็นยังไง
ส่วนท่านนี้ค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุธินบอกรู้สึกไม่สบายใจ
สื่อมวลชนสำนักหนึ่งวิเคราะห์ข่าวบอกว่า
ตนเองเดินสายปลุกชีพกลุ่มวังน้ำยมขึ้นมา
เพื่อหวังต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
คุณสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกไม่เป็นความจริง
ตนเองไปช่วยงานคณะยุทธศาสตร์ด้านเกษตร
ไม่ใช่เดินสายตั้งกลุ่มเขียนข่าวแบบนี้ไม่ทันสมัยและวู่วามไปหน่อย
คุณสมศักดิ์ก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะ
แล้วยอมรับบอกว่านักการเมืองทุกคนเนี่ย
ก็ย่อมอยากจะทำงานที่ตัวเองถนัด
ก็ทราบมาว่าหลายพักก็อยากได้กระทรวงเกษตร
แต่การจัดตั้งรัฐบาลย่อมรู้อยู่แล้วว่าอะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็น
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีวันสองวันนี้จะจบค่ะ
ผมไม่เคยคิดแม้แต่นิดเดียวนะเพราะผมคิดว่าผมอยู่สบายแล้วจะไปทำให้เรื่องยุ่งๆกันนะแล้วคนที่คิดลักษณะนั้น
นั้นมันก็อาจจะมีข้อมูลที่เข้ามาสู่น้องสื่อมวลชนบางคนที่เอานำ
เอาไปเขียนเนี่ยนะโดยในทิศทางของการเมืองแบบ แบบไม่ค่อยจะทันสมัยนักนะครับ และคนเขียนก็ วู่วามไปหน่อย แปลว่าสถานะของกลุ่มตอนนี้คุณไม่มี ไม่มี

แล้วคุณสมศักดิ์ก็ชี้แจงต่อด้วยค่ะ
ตนเองไม่ได้เชิญพักรวมไทยสร้างชาติให้มาร่วมรัฐบาลนะ
ก็คุยกันนะคะในส่วนของพักรวมไทยสร้างชาติ
ช่วงวันสองที่ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไร
นะคะอันนี้คือช่วงเช้านะที่เขาให้สัมภาษณ์แต่เดี๋ยวรอดูนะคะ
คุณอดิษรเพียงเกตนะคะสสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทย
วันนี้แถลงขอบคุณสองพรรคเล็กค่ะก็คือพรรคครูไทยเพื่อประชาชนและพรรคใหม่
ที่มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักเพื่อไทยนะคะ
แล้วก็ยืนยันบอกเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน
เป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมแน่นอน
แล้วสัญญาว่าจะทำให้ชาติบ้านเมืองฝ่าอุปสรรคทุกเรื่อง
เพื่อนำไปสู่การปลดล็อกทางการเมืองสลายคั่วการเมือง
เปิดให้ทุกฝ่ายร่วมแสดงความคิดเห็นในการบริหารราชการแผ่นดินไปพร้อมๆกัน
และย้ำว่าประเทศไทยจะต้องมีรัฐธรรมนูลที่เป็นประชาธิปไตย
ด้วยการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาดำเนินการค่ะ เราพร้อมให้สัญญาว่าจะทำให้ชาติบ้านเมืองฝ่าอุปสรรค ฝ่าสิ่งขวางกั้นทุกเรื่องเพื่อจะนำไปสู่การปลดล็อก ในทางการเมือง สลายขั้ว
การเมืองให้ทุกฝ่ายมาแสดงความคิดเห็น แสดงการบริหารราชการแผ่นดินไปพร้อมๆกัน เพื่อชาติบ้านเมืองจะได้มีรัฐธรรมนูญ ที่เป็นประชาธิปไตย จะได้มีสสรมาร่างรัฐธรรมนูญทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย